ช่วยคนแล้วไปช่วยวัวกันบ้าง
นี่นะฮะกู้ภัยจังหวัดประจวบคิริขันไปช่วยวัวหนุ่มนะครับ
ที่ชาวบ้านไปถ่ายชีวิตจากโรงฆ่าสัตว

แต่วัวตกใจเสียงดังคุณนี่วิ่งหนีเขาตกใจอะไรรู้ไหม
ขบวนแตรวงแห่นาค เสียงดังเลยล่ะ เข้าใจได้

กระบวนบวชก็มาวัวถูกถ่ายชีวิตก็มาพอดี
วัวเขาตกใจเขาวิ่งสะบัดเชือกขาดวิ่งตกลงไปในคลองชมประธาน
นานกว่า สาม ชั่วโมงกว่าจะคล้องกว่าจะดึงกว่าจะรั้ง

นี่เป็นการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยปรานบุรี
จังหวัดประจวบคิริขันโอ้ยื้อยุดฉุดกระชาก เลยล่ะ
แล้ววัวเขาขึ้นยากไงคุณเป็นที่ลาดเอียงแบบนี้
คนยังขึ้นยากเลยนะครับก็ช่วยกันดึงใหญ่เลยนะฮะ
เอาห่วงมาคล้องเอาเชือกมาคล้องนะครับ
หลังจากที่วัวตัวนี้เขาตกลงไปบริเวณหน้าวัดถ้ำดาวราย
ที่บ้านหนองกลางดงตำบลศิลาลอยอำเภอสามร้อยยอด
วัวมีอาการอ่อนเพลียเนื่องจากตกไปนานกว่า สาม ชั่วโมง
กว่าจะขึ้นมาได้โอ้โหคุณ แช่น้ำนาน
ขึ้นมาสลบเลยขึ้นมาเขาก็เหนื่อยเลยนะครับ
จากการสอบถามชาวบ้านก็คือคุณพี่ออนอุมาบุญมา
ก็เล่าให้ฟังว่าวัวตัวนี้เป็นของวัดถ้ำดาวราย
มีชาวบ้านไปถ่ายชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์จำนวนสองตัว
แล้วก็นำมามอบให้เจ้าอาวาสวัดในการเลี้ยงดู
ทุกวันพระลูกวัดจะนำวัวทั้งสองตัวออกไป
ผูกบริเวณหน้าวัดเพื่อให้กินย่า
และในวันที่เกิดเหตุนำวัวไปผูกไว้ตามปกตินั่นแหละนะฮะ

หลังจากนั้นพระลูกวัดที่เลี้ยงดูรับกิจนิมนต์ข้างนอก
ระหว่างนั้นที่วัดเนี่ยดันมีขบวนแห่นาคกำลังเดินจะมาถึงวัด
เขาเสียงดังไหมล่ะคุณวงกองยาวแตรวงทั้งหลายแหล่ เออนะ ถูกต้อง
ปรากฏว่าวัวตกใจเสียงสะบัดเชือกวิ่งลงคลองเลยนะครับ
ก็กว่าที่ทางเจ้าหน้าที่ก็ลูกวัดจะช่วยกันขึ้นมาได้เนี่ย